มาทางนี้กันบ้างค่ะช้อนโดนกระหน่ำซ้ำเติมมาแล้วนะคะ
คุณเอกกี้ออกโรงปกป้องเหมือนกันค่ะ
บอกเลยว่าเอกกี้ในวันนั้นเป็นพิธีกร
ถ้าจะพูดว่าเรื่องน้องมาสายเบี้ยวนัดอะไรอย่างนี้

เพราะว่าพี่เอกกี้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยวันนั้นไปบรีฟคิวงานก่อน

เพราะฉะนั้นช้อนก็มาก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ
และคุณแจงผู้จัดการของช้อนนะฮะ

นั่นก็หมายความว่าช้อนมาก่อนเริ่มงานหนึ่งชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเอกกี้เป็นพยานได้

เพียงแค่ช้อนมาเป็นเซลปเท่านั้น
ดาราคนอื่นในสคริปต์ที่ส่งมาล่วงหน้า
ไม่มีมีชื่อของช้อนคนเดียวค่ะ

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าแล้วมันจะผ่านไป
หลังจากนั้นค่ะช้อนก็ส่งอีโมติคอนแสดงความขอบคุณมาที่ดีเจเอกกี้

พี่ต้องพูดเพราะว่าพี่พูดความจริง
ขอให้น้องมีสติแล้วมันจะผ่านไปนะ
ฝ่ายหนึ่งก็ชื่นชมดีเจพิธีกรชื่อดังคุณเอกกี้ที่ช่วยยืนยันว่า
ในว่าช้อนไม่ได้มาสายช้อนไม่ได้เบี้ยวงาน
ส่วนอีกฝ่ายค่ะมาในเชิงตั้งคำถามบอกว่าเรื่องมาสายไม่ได้อยากรู้
ที่อยากจะรู้เนี่ยอยากรู้ว่าช้อนเป็นฝ่ายไม่ขอร่วมงานกับนางเอกอดีตคู่จิ้น

เรื่องนี้ต่างหากที่แฟนคลับอยากจะรู้นั่นเองค่ะ
บางคนวิพากษ์วิจารณ์ไปหนักเลยนะฮะมองถึงว่านี่แหละเพราะอะไร
เพราะว่าคุณแม่ของน้องเอสเตอร์มองขาดว่าช้อนเป็นคนยังไง
บางคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงขั้นว่านี่น่ะเหรอสามีของชาติ
ไม่ใช่แล้วล่ะสามีของชาติเธอมันสามีลวงโลก

อันนี้คอมเมนต์ ไม่ต้องเล่นหลังอ้อคอมเมนต์แต่พูดเหมือนเชอรี่เลย
เมนต์ในอินสตราแกรมคุณผู้ชมต้องไปติดตามกันต่อ
ตอนนี้เพจที่ลงนะเจี๊ยบเรียบด่วนใต้เตียงดารา
และอีกหลายเพจรวมไปถึงบันเทิงไทยรัฐ

ในเรื่องมาสายเรื่องระเบียบวินัยการทำงานเท่านั้น
แต่ว่าไม่ได้พูดพาดพิงถึงเรื่องเคนเอสเตอร์หรือว่าชอนนะคะ
ตอนนี้ก็มีบางส่วนที่ไปถล่มกันอยู่นะ

เย็นใจเย็นนะฟังกันหลายฝ่ายก่อนแล้วกันนะคะ